สุขภาพร่างกายต่างนะครับ
ข่าวเมาส์ข่าวลือของพระเอกอ๋อมอักขพันธ์

มีการเปลี่ยนตัวพระเอกเปลี่ยนตัวดารา

เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงคุณอ๋อมอักภัณฑ์นั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะที่งานบวงสวงละคร

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปทำข่าวเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่วันนั้นเนี่ยจริงพี่อ๋อมเขาเล่นด้วยใช่ไหม
แต่เขาไม่มาเขาไม่ได้มาบวงสวง

คุณอ๋อมเขาก็โพสต์ภาพที่ตัวเองเนี่ย

ไม่สามารถมาร่วมงานได้ในภาพนี้เลย

พี่อ๋อมนี่นะกำลังป่วยจนต้องหยุดงานแสดงทั้งหมด

ป่วยเป็นอะไรทำไมถึงขั้นต้องหยุดงานแสดงด้วย

บอกว่าอุ้ยพระเอกดังคนนั้นเนี่ย

คนก็ใบ้กันไปใบ้กันมาเดากันไปกันมา

สรุปก็คือเป็นพี่อ๋อมอรรคพันธ์แต่เพจต้นสังกัดเนี่ยออกมาชี้แจงนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้คุณอ๋อมเนี่ยขอพักงานการแสดงชั่วคราวจริง
ก็ไม่ได้ระบุถึงเหตุผล ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเรากริ้งไปสอบถามคนสนิทของพี่อ๋อมค่ะ เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้พี่อ๋อมเองนี่นะเขามีอาการป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
ก็เลยต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองคนใกล้ชิดของพี่อ๋อมก็ไปเยี่ยมมาแล้ว
อาการเนี่ยมันไม่ได้แย่ไม่ได้หนักอย่างที่ชาวเน็ตเขาเมาส์เขากระพือข่าวกันไปนะคะ
คือก็ป่วยประมาณนึงแต่ว่าเดี๋ยวรักษาปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็หายนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางคุณอ๋อมเองก็รักษาตัวมาพักรักษาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
คุยได้ปกติค่ะออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ส่วนละครอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อ๋อมจะร่วมแสดงชื่อเรื่องนี้ก็น่าดู
รอยรักรอยบาปก็ต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงเหมือนกันนะ
พี่อ๋อมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพี่ฟลุ๊กเกิกพล

คือจริงก็อยากได้ตัวคุณอ๋อมแต่ว่ามันรอไม่ไหว
ทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็เร่งกับเวลาไปด้วยนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนะวันนี้พี่อ๋อมเนี่ยนะ
เขาจะแจ้งข่าวเรื่องอาการป่วยอย่างเป็นทางการ
ผ่านทางต้นสังกัดช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็ว่าอย่างนั้นยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้พี่อ๋อมด้วยนะคะ
คะ ค่ะส่งกำลังใจเนาะ
ใช่ค่ะเรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้จริงนะคุณผู้ชมนะ